เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานที่เรานำเสนอไปที่อำนาจเจริญจำได้ไหมคะ
ที่เป็นกลุ่มวัยรุ่นต่างหมู่บ้านเขามาเจอกันในงานหมอลำซิ่ง
แล้วก็ตีกันที่บอกว่าหัวโจกเนี่ยคือคนที่สวมเสื้อสีเทารูปร่างทวมผมสีทอง
คือที่มันเป็นประเด็นหนักมากเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยมันเห็นชัดเจนว่า
ที่เราวงเมื่อสักครู่นี้ผู้ชายเสื้อขาวกระโดดถีบน่ะ
คนที่กระโดดถีบคือคนสูงวัยค่ะที่โดนถีบลงไปกองกับพื้น
แล้วผู้หญิงเห็นไหมแล้วผู้หญิงด้วยอะผู้หญิงเข้ามาห้ามเสื้อเหลืองเนี่ยค่ะ
เห็นไหม โดนต่อยโดนตบคือไม่แคร์เลยว่านี่เป็นผู้หญิงนี่เป็นคนแก่หัวงอกหัวดำคือไม่สนใจเลย
ทีนี้คุณผู้ชม รายละเอียดของคลิปนี้เมื่อวานเนี่ยเราให้ดูแค่คลิปแล้วก็เล่าเหตุการณ์ค
ร่าววันนี้มีรายละเอียดความคืบหน้าเพิ่มเติมเขาบอกว่าเหตุการณ์นี้
เกิดขึ้น ยี่สิบแปด เมษายนที่บ้านหนองมะแซวอำเภอเมืองอำนาจเจริญนะคะ
กลุ่มวัยรุ่นที่ทะเลาะวิวาสเนี่ยที่เราชี้ลูกศรที่มีกลุ่มชายเสื้อสีเทารูปร่างท้วมเนี่ยนะ
เขามาจากบ้านหนองหินหมู่บ้านติดกันแต่ไม่ถูกกัน
ก่อเรื่องจริงอย่างที่บอกว่าไม่ใช่ชายเสื้อสีขาวที่วิ่งมากระโดดถีบชายสูงวัย
แต่คือชายสวมเสื้อสีเทารูปร่างทวมผมสีทองที่เขาบอกเป็นหัวโจกอะค่ะ
เรื่องของเรื่องเนี่ยก็คือว่ามันมีงานหมอลำซิ่งแล้วหมู่บ้านหมู่บ้านเนี้ยเขาก็ยกพวกกันมาอยากมาดูหมอลำเหมือนกัน
มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งไปบอกให้กลุ่มนี้อย่าเข้ามาในงานเลย
สวมเสื้อสีเทาร่างทวมผมทองคนนี้ไม่พอใจเอาขวดฟาดหัวเขา
ผู้สื่อข่าวเราเดินทางไปพบกับนางสาวดาวประกายแก้วมงคล
ผู้หญิงผมยาวสวมเสื้อเหลืองที่โดนต่อยเข้าไปที่หน้า

แล้วก็ไปสอบถามว่า

เธอบอกว่าหมู่บ้านเนี่ยมีงานเลี้ยงบายสีสู่ขวัญ

ก็เลยจ้างหมอลำมาฉลองในงาน
ครอบครัวของเธอเนี่ยมาขายของในงานมีเธอมีพี่ชายแล้วก็มีแม่ก็คือนางทุนมีแก้วมงคล
ทีนี้พอมาเนี่ยเอ้าขายขายของอยู่ดีเริ่มมีกลุ่มวัยรุ่นทะเลาะวิวาดกันแล้ว
ก็เป็นห่วงพี่ชายเลยจะมาตามพี่ชายให้กลับบ้าน
แต่พอมาถึงกลายเป็นว่าแม่กับพี่กองอยู่ที่พื้นแล้ว
โดนกลุ่มวัยรุ่นทำร้ายเธอก็เลยเข้าไปดึงเข้าไปห้ามที่เห็นในคลิป
ก็โดนต่อยเข้าหน้าไปเหมือนกันนะคะก็กองอยู่กับพื้นเป็นอีกคนนึงบาดเจ็บกันไป
ทีนี้ วัยรุ่นผมทองคนนี้คือใครหลายคนก็เอ๊ะแล้วเป็นหัวโจกอะไรยังไง
เราได้ไปพูดคุยกับฝั่งเขาด้วยนะไม่เจอเจ้าตัวแต่เจอแม่
นางสนทยาบุญสิงค่ะเป็นแม่ของวัยรุ่นที่บอกว่าเป็นหัวโจกนี่แหละ
แม่ว่าไงรู้ไหมลูกเรียนอยู่ชั้นมสองมสองมสองค่ะ
อายุประมาณสิบสี่สิบห้า เขาเป็นคนร่างท้วมเป็นคนร่างใหญ่ แต่ในลูกเขาตัวใหญ่เนอะ
แต่เรียนอยู่มสองแม่เล่าให้ฟังว่าโอ๊ยที่ผ่านมาวัยรุ่นสองหมู่บ้านนี้ตีกันประจำเลย
วันเกิดเหตุไม่ใช่ไม่ห้ามนะห้ามลูกแล้วบอกห้ามไปเที่ยวแม่พูดอย่างนี้เลย
ห้ามไปเที่ยวแต่ลูกไม่ฟังอะลูกไม่เชื่อก็ออกไปเที่ยวกับเพื่อนรุ่นพี่
เพราะว่าอยากดูหมอลำซิ่งเพื่อนรุ่นพี่ก็คือคนเสื้อขาวที่กระโดดถีบชายสูงวัยจนล้มกองกับพื้นนั่นแหละนั่นอะ
เพื่อนรุ่นพี่ทีนี้ปรากฏว่าตอนไปถึงเนี่ย ลูกโดนวัยรุ่นบ้านหนองมะแซวรุมทำร้ายก่อน
เลยเกิดเป็นเหตุการณ์ที่รุ่นพี่คือชายเสื้อขาวกระโดดถีบ คนสูงวัย
จากนั้นคุณแม่พูดว่าลูกถูกชาวบ้านหนองมะแซวทั้งผู้หญิงและคนแก่รุมเลยต้องป้องกันตัว

โดนผู้หญิงกับคนแก่รุมลูกก็เลยต้องป้องกันตัว
ส่วนลูกชายเองเนี่ยเคยมีปัญหากับคนที่ถ่ายคลิปมาก่อนที่บอกจับเลยจับคนจับคนเสื้อเทานั่นน่ะ
เคยมีปัญหากันมาก่อนแล้วแล้วพอเกิดเรื่องเนี่ยคุณแม่บอกว่าอีกฝ่ายเอาคลิปแค่บางส่วนมาลงโซเชียล
อันนี้แหละเป็นดาบสองคมของโซเชียลเพราะเราไม่รู้เลยว่าคลิปนี้เนี่ยมันถูกตัดตอนมันถูกตัดต่อ
หรือมันตัดแค่บางส่วนเอามาลงเพื่อผลประโยชน์ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือเปล่า
คุณแม่บอกว่าเอามาแค่บางส่วนเองมาลงโซเชียลทำให้คนเข้าใจผิดคิดว่ากลุ่มของลูกเธอเนี่ยไปหาเรื่องเขาก่อน
ทั้งทั้งที่จริง ๆ แล้วเนี่ยโดนทำร้ายก่อนแล้วก็เลยต้องป้องกันตัว ทีนี้กำนันตำบลหนองมะแซวค่ะบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างหารือกับผู้ใหญ่บ้านทั้งสองหมู่บ้านเลย
จะได้ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุวัยรุ่นทะเลาะวิวาทกันอีก ซึ่งที่ผ่านมายังไม่มีผู้เสียหายมาแจ้งร้องเรียนแต่อย่างใดนะคะ
ตำรวจสภเมืองอำนาจเจริญก็ไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะก็ติดตามข่าวเรื่องนี้แล้วถ้ามีคนมาแจ้งความร้องทุกข์เมื่อไหร่ก็พร้อมที่จะดำเนินคดีทันทีเหมือนกัน